ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์พี่เขยนะฮะที่ยิงน้องเมียจนเสียชีวิต
หัวร้อนใจร้อนไปอารวาสบ้านแม่มาอารวาสกับพี่สาว

ต้องขอแก้ข่าวกันหน่อยผู้ตายเขาไม่ได้เกเรอะไรขนาดนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ครับ
ในท้องที่ของสพเขาย้อยที่เพชรบุรีนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในบ้านหนองประดู่ตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ผู้ตายชื่อว่านายจิตรเทพนิ่มสอนอายุยี่สิบหกปีถูกยิงด้วยปืนนะฮะ
ซึ่งกระสุนเข้าที่หน้าอกซ้ายทะลุด้านหลังเป็นแผลขนาดใหญ่เป็นลักษณะลูกปลาย
เพราะว่ากระสุนที่เข้าไปนัดหนึ่งเนี่ยมันเป็นลูกปลายที่ไปฝังอยู่ข้างในอีกเจ็ดนัด แบบนี้นะครับ
เสียชีวิตอยู่นะฮะที่หน้าบ้านนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็เป็นพี่เขยของผู้ตาย
ชื่อว่านายทานเซสวดอายุสี่สิบเจ็ดปีหลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
เมื่อช่วงเช้า นายทานมามอบตัวนะครับ
ตำรวจก็เลยพาไปตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ที่เอาไปซ่อนไว้แถวบ้านพัก
พี่เขยของผู้ตายซึ่งเป็นผู้ต้องหา
พลตำรวจรีเทียนชัยคามปโสภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีบอกว่า
ผู้ต้องหาสารภาพว่าใช้ปืนลูกซองยิงนายจิตรเทพน้องเขยเสียชีวิตจริง
แล้วก็อ้างว่าสาเหตุมาจากปัญหาในครอบครัว
เพราะว่าผู้ตายชอบมาหาเรื่องคนในบ้านอยู่เป็นประจำ
ทำให้เขาบันดาลโทษะแล้วก็ลงมือยิงนะครับ
ก่อนเกิดเหตุ ผู้ต้องหานะครับก็คือนายทานอ้างว่า น้องเขยนะฮะที่เสียชีวิต
คือนายจิตเทพเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านของเขา
มาถึงก็มาถามพี่สาวก็คือภรรยาของเขานั่นแหละนะครับ
ว่าใครไปแจ้งตำรวจว่าผู้ตายเนี่ยก่อเหตุอลวาดทำร้ายข้าวของแล้วก็ทำร้ายแม่
ทำให้ตำรวจเนี่ยไปไล่ตามจับตัวนายจิตเทพเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้
แต่ว่านายจิตเทพเนี่ยเขาหนีไปตำรวจจับไม่ได้ไม่เจอ
แล้วพอช่วงค่ำก็มาหาพี่สาวที่บ้านนะครับบอกว่าใครไปแจ้งตำรวจ
หาว่าเขาเนี่ยไปอารวาสไปทำร้ายแม่ คุยกันอยู่เนี่ย
พี่สาวของผู้ตายไม่คุยด้วยเดินหนีไปทางหลังบ้าน
ก็เลยเหลือแค่ผู้ตายกับนายทานพี่เขยที่ยืนคุยกันอยู่แล้วก็มีปากเสียงกัน
นายทานก็เลยไปหยิบปืนลูกซองมาแล้วยิงใส่ผู้ตายหนึ่งนัดนะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าอกอ่ามันทะลุหลังฮะ
แต่เป็นลูกปลายฝังอยู่ข้างในด้วยอีกเจ็ดนัดนะครับแล้วก็เลยหลบหนีไปที่ป่าหลังบ้าน
เอาปืนที่ก่อเหตุไปด้วยนะครับก่อนที่จะออกมามอบตัวเมื่อช่วงเช้าวันนี้
ทานบอกว่าลงมือก่อเหตุเพราะโกรธแค้นผู้ตายที่ชอบมาหาเรื่องอยู่เป็นประจำ
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุทนไม่ไหวจริงกับพฤติกรรม เพราะว่ามากล่าวหาภรรยาของเขา
ก็คือพี่สาวของผู้ตายเองนั่นแหละว่าไปแจ้งตำรวจ แล้วก็มีปากเสียงกัน
ตอนที่ออกมาที่ลานหน้าบ้านก็ทะเลาะกัน แต่ผู้ต้องหาอ้างว่า นายจิตรเทพผู้ตายพกขวานมาหนึ่งด้าม
พอมีปากเสียงกันรุนแรงนายจิตเทพจะเอาขวานมาทำร้ายเขา
เขาก็เลยบันดาลโทษะใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ไปแล้วก็หนีไปตั้งหลักก่อนมามอบตัว
ทีนี้คนที่รับศึกหนักอยู่ตรงกลางเลยนะฮะก็คือภรรยาของผู้ต้องหาและพี่สาวของผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านางปรานียอดสวัยอายุสี่สิบสองปีนะครับเธอบอกว่าเรื่องนี้มันเริ่มจากเที่ยงเมื่อวานนี้
น้องสาวเนี่ยโทรมาหาน้องสาวเนี่ยอยู่กับแม่อยู่บ้านคนละหลัง
บอกว่านายจิตเทพนะ ซึ่งเป็นน้องชายอีกคนหนึ่ง
มาอารวาสอยู่ที่บ้านแล้วมาทุบตีทำร้ายแม่ด้วย นะครับ ค่ะ
เธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ให้ไปจับตัว น้องชายเพราะว่าทนไม่ไหวกับพฤติกรรม
ทีนี้พอน้องชายรู้ว่าตำรวจจะมาจับก็หนีออกจากบ้านไป
อันนั้นเป็นช่วงเที่ยงนะ แล้วช่วง เย็นก็กลับมาที่บ้าน
โวยวายว่าใครแจ้งตำรวจ ก่อนที่ตอนค่ำตอนทุ่มหนึ่งจะมาที่บ้านของเธอ
ทีนี้เธอเนี่ยก็ยอมรับแหละว่าเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ
พอเห็นน้องชายมาก็เลยเดินหนีไปทางหลังบ้านนะครับ
และก็ไปโทรแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนั้นน้องชายมาอีกนะครับเกรงว่าจะมีเรื่อง
แต่พอเดินออกไปจากน้องชายเพื่อไปหลังบ้านแล้วโทรแจ้งตำรวจได้แป๊บเดียวฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด วิ่งกลับมาดูอ้าว น้องชายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ส่วนสามีของเธอ วิ่งหลบหนีไป เธอบอกว่าเธอโกรธสามีมากนะ
แม้ว่าน้องชายเนี่ยจะมีเรื่องแบบนี้แบบที่เล่าให้ฟังเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายถึงขั้นจะต้องมายิงกันตาย
แต่ก่อนก็กินเหล้าด้วยกันนะ อยู่ดีแต่หลังนี่หนูก็ไม่รู้ว่ามันบาดมางอะไรกัน
ไม่รู้ อืม แล้วเขามีเรื่องบาดหมางกันเลยฮะ เรื่องอะไรหนูก็ไม่รู้
แต่ว่าเหมือนมีเรื่องเหมือนจะมีเรื่องกันมาก่อนอืมแต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ใช่กินเหล้ากันแขวะกันหรือไงเราก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เคยตบตีกันแล้วนะเพิ่งมานี่แหละ
คือตอนนี้ก็คือว่ายอมรับว่าโกรธแฟนที่มายิงน้องชายเรา
ก็มีบ้าง ว่ายิงเขาทำไมไม่พูดคุยกัน เขาแค่มาถามเฉยไม่ได้มาโวยวาย
ศพของนายจิตเทพครอบครัวก็ ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพวงมาลัยนะครับ
ในพื้นที่ที่เพชรบุรีนะญาติญาติจะบอกว่าโอ้โหก็ช็อกแล้วก็เสียใจอะ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ถ้าผู้ต้องหาจะมาขอเข้ามาศพก็ไม่ได้ห้ามนะ
ที่เหลือก็แล้วแต่เวรกรรม ใครทำอะไรไว้ก็เวรกรรมมีจริง
ทางญาติญาติเขาบอกว่าแบบนี้นะครับตำรวจแจ้งสามข้อหากับในทานผู้ก่อเหตุนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วการยิงปืนในที่สาธารณะ
ไม่ได้คัดค้างการประกันตัวนะฮะเพราะว่ามามอบตัวนะครับ
ก็ ญาติก็เอาหลักทรัพย์มาประกันตัวไปสี่แสนบาท